พิกัดเฮงมาแล้วคุณผู้ชมเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของเต่ากันไปแล้ว
ดิฉันพาไปดูเต่าบ้างดีกว่าแต่หมอไก่จะพาไปลอดท้องพญาเต่าเรือนที่วัดหนองจับเต่าจังหวัดชลบุรี
สาธุชนเขาว่ากันว่าที่นี่ปังมากศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะตามหมอไก่ไปเลยในช่วงพิกัดเฮง
สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ หมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะมาที่วัดสวยแห่งหนึ่งค่ะ
ซึ่งหลายหลายคนนะคะอาจจะยังไม่รู้จักวัดนี้ค่ะแต่รับประกันเลยนะคะว่าที่วัดนี้ค่ะ
มีทั้งความเห็งและก็ความปังครบถ้วนแน่นอนค่ะและที่สำคัญนะคะที่วัดนี้ค่ะยังมีมุมสวยๆนะคะ
ให้เราเซลฟี่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่วัดนี้ก็คือวัดหนองจับเต่าอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ
และพิกัดเฮงแรกของเราในวันนี้นะคะนั่นก็คือการเดินล่อใต้ท้องพญาเต่าเรือนค่ะ
แต่ในเรื่องของแนวคิดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเคล็ดลับค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ ต้องถามจากพระอาจารย์ค่ะนมัสการ
จ้าเจริญพรนะคุณโยม องค์พญาเต่าเรือนเนี่ยมีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลจ้ะ
ทำให้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมีความร่ำรวย
เวลาที่เขาเดินล่อใต้ท้องพญาเต่าเรือนนี่

เดินกันก็เบื้องต้นก็จะมีกันสามรอบ

ก็เป็นรอบมงคลของแต่ละบุคคลจากคุณโยม
ใครที่แบบว่าอยากจะต่อชะตาเสริมอายุ
เขาสามารถรอดเท่ากับอายุย่างของเราได้ไหมคะ?
ได้จากคุณโยมก็ให้เดินเท่ากับอายุ

และสังเกตนิดนึงค่ะตรงที่ปากของพญาเต่าเรือนเนี่ย

ถ้าสมมติว่าเราอยากจะดวงดีนี่เราเอามาถวายได้ไหมคะ อันนี้
อันนี้หลาย ๆ ท่านก็เชื่อในเรื่องของ
จะได้มีมีโชคมีลาบมีทรัพย์มีบารมีจ้ะ
และด้านหลังพญาเต่าเรือนนี้นะคะ
ซึ่งมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจอย่างมากเลยค่ะ
แต่ว่าประวัติความเป็นมาจะเป็นยังไงนะคะ

จ้าเจริญพรสาธุนะคุณโยม
วัดหนองจับเต่าเนาะเริ่มก่อสร้าง
เป็นสำนักส่งครั้งแรกในประมาณ สองพันสี่
พระพุทธมงคลโชคเนี่ยเป็นพุทธรูปองค์แรกของทางวัดเลย
พอดีท่านอดีตท่านเจ้าวาดเนี่ยไปพบที่ชายหาดบางสะเล
แล้วก็อาราธนานิมนต์มาที่วัดหนองจับเต่า
เมื่อปี สองพันห้าร้อย จ้ะคุณโยม
ก็ได้เป็นพุทธรูปคู่วัดคู่บุญคู่บารมีกับวัด

เขาจะมาไหว้ขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ

แล้วก็สิ่งที่เขาอธิษฐานบนบานสารกล่าวจ้ะ

ในการก่อสร้างพระพุทธพรศรีอัศวมุณี
โดยประวัติความเป็นมาของพระเจ้าประธานพร

ท่านจะเสด็จลงมาในวันที่ตักบาทภาวนา

ก็จะได้โปรดสัตว์ทั้งสามโลก
ชื่อพระนามของท่านก็คือพระพุทธพรศรีอัศวมุนี
ที่มีความสูงทั้งหมด ยี่สิบแปด เมตร

พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสรู้ในพุทธวงศ์มาแล้ว

นี่ก็คือโบสถ์พญานาคนะคะ

เพราะว่ามีพญานาคทั้งสองนะคะลายล้อมค่ะ

ทำไมถึงต้องมีพญานาคลายล้อมแบบนี้คะ
อันนี้ก็เป็นอุโบสถหลังเก่าหลังเดิมของทางวัดเลย
แล้วเราก็มาบูรณะเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา
พอดีพญานาคเข้าฝันคุณโยมเจ้าภาพ

ในการสร้างองค์พญานาคถวายไว้ในพุทธศาสนา
คือด้วยสมัยพุทธกาลเนี่ยพญานาคจะเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา

ที่มีศรัทธามีความเชื่อในการจะอุปสมบท
เราก็เลยอยากสร้างองค์พญานาคให้ใกล้ชิดกับพุทธศาสนา
ก็เป็นอีกในหนึ่งที่ขนาดพญานาคเป็นเดรฉาน
ยังมีศรัทธาในการเคารพในการเลื่อมสายศรัทธาในพุทธศาสนา

อย่างพญานาคที่อยู่รอบเนี่ยเป็นสีเขียว
แต่ทำไมพญานาคที่อยู่บริเวณตรงพระอุโบสถ

องค์พญานาคสีเขียวเนี่ยจะเป็นองค์พญาของพญามุจลิน
ในสีแดงทองที่อยู่ด้านกำแพง
หน้าต่างของอุโบสถเนี่ยจะเป็นพญาภุชงค์นาคราช
ที่มีความเชื่อว่าเป็นบริวารของพระศิวะจากคุณโยม

สิ่งหนึ่งค่ะที่มีความสะดุดตามากเลยนะคะ
นั่นก็คือพญานาคค่ะที่เป็นฐานของพระประธานใช่ไหมคะใช่ครับ

พระประธานเนี่ยโดยทั่วไปก็จะเป็นรัตนบัลลังก์แก้ว

แต่ที่วัดหนองยับเต่าเราสร้างถวายพระประธาน
ถ้าสมมติว่าใครที่มาแถวพัทยาหรือว่ามาแถวสัตหีบนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำเลยค่ะว่าต้องมาที่วัดหนองจับเต่าแห่งนี้ให้ได้เลยนะคะ
ส่วนข้างหน้าค่ะพิกัดเฮงจะพาไปต่อที่ไหนนะคะ
ต้องติดตามชมให้ได้ค่ะในพิกัดเฮงนะคะ